คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าหน่อยค่ะ
คือผู้ชายคนนี้เขาขับกระบะจะไปทำงานนะแต่ปรากฏว่าเขาจะเร่งเครื่อง
เร่งแรงจะแซงรถบัสแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นน่ะนะ
มีรถตู้มาด้วยมีมอเตอร์ไซค์มาด้วยแล้วสุดท้ายเนี่ย
รถเขาที่เสียหลักเป็นยังไงลองดูค่ะ
โอ้โห พุ่งเข้าใส่ตรงนี้เลยฮะ โอ้โห ใช่ค่ะแล้วกระบะดำก็มาฟาดอยู่ตรงนี้ค่ะ
บ้านคนที่อยู่ริมทางโอ้โหอัดเข้าไปเต็มเลยนะ
เราไม่รู้นะก่อนหน้านั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะ
ใช่เพราะเราเห็นตอนมาอยู่หน้าบ้านแล้ว กล้องมันไม่ได้จับมุมด้านนู้นนะ
ใช่ค่ะนี่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยค่ะริมถนนสายวังตะผินปลวกแดงที่ระยองค่ะ
แล้วปรากฏว่าคุณเสาไฟเสาไฟขาดหนึ่งต้น
ข้าวของในบ้านก็พังเสียหายหลังคาบ้านก็พัง
คนขับรถกระบะดำคันนี้ชื่อว่าองค์อาจกองพันธ์อายุสี่สิบปีค่ะ
ตัวเขาเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะลงมาจากรถแล้วก็ยังโทรเรียกประกัน
รอเจ้าหน้าที่อยู่ซึ่งตัวคนขับกระบะเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นผมกำลังจะไปทำงาน
ผมมาจากวังตะผินจะไปนิคมอิสเทิร์นซีบอร์ดปลวกแดงอะ
แล้วขับรถมาถึงตรงนี้กำลังจะแซงรถบัส
แต่ว่ารถผมน่ะมันคุมไม่ได้แล้วดูมุมนี้สิโอ้โห
เสาบ้านข้าวของในบ้านพังเสียหายหมดนะคะ
ทีนี้ตัวเขาเองไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก
เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะบอกว่าจริงอะ
ช่วงเวลาเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะตัวผมเนี่ยจะตื่นมากวาดหน้าบ้านอยู่ประจำ
แต่คุณนักข่าวเชื่อไหมวันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
ผมตื่นสาย นี่ถือว่าผมรอดนะ
ไม่งั้นช่วงเวลานี้ผมยืนกวาดหน้าบ้านอยู่กระบะดำคันนี้มาคงอัดผมเต็มๆอะ
กู้ภัยก็เลยประสานตำรวจสภปลวกแดงให้ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ที่บ้านนะดีไม่ประสานงากับรถทั้งสองคันเดี๋ยวจะมีความเสียหายมากไปกว่านี้อีกนะคะ